อารมณ์ดูเรื่องราวสุดประทับใจกันหน่อยนะฮะ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ทำงานเก็บเงิน

แม่เขามีที่ผืนหนึ่งแล้วเอาโฉนดที่ดินนี้ไปขาย
เพราะว่าปัญหาหนี้สินแล้วก็ไม่มีเงิน
ในการที่จะส่งเสียลูกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ลูกก็เลยทำเซอร์ไพรส์ทำงานเก็บเงิน
เอาเงินก้อนหนึ่งไปถ่ายที่ดินไปซื้อที่

แม่โอ้โหน้ำตาไหลคือยี่สิบปีขายไปแล้ว

ฉันอุ่นใจ และ อะไร ทำอะไร สองตรงนี้ ฮะ อะไรเนี่ย
ของขวัญ ขอบคุณที่มี นี่นะ แม่ ใจจะบอกให้เธอเพียงเดียว ไม่เน่

แม่ ยายไปลูกไปไปกอดยายไปไปไปลูกไป ไปกอดยายไปกอดยาย
ได้ อยากมาลูกเอออยากมาเมื่อคืนนี้
ขอให้หายนะ
ฉันเรื่อยไป ตั้งแต่วันนั้น คือ คือ นอนรับนี่

จะร้องไห้ตามคุณแม่เข่าสุดเลย
คุณแม่ข่าวสุดเลยไม่คิดว่าเฮ้ยยี่สิบปีขายไปแล้ว

แล้วราคามันจะอัพขึ้นเท่าไหร่คะเนี่ย
สุดยอดเลยอะนี่น้ำตาซึมเลยนะฮะ
คือเป็นภาพสุดประทับใจมากหลายคนเห็น
ใจแทนคุณแม่คนนี้มาก

คือตอนแรกทำทีเป็นพาเดินมาดูที่ก่อนค่ะอ่า

นี่ไปตรงนี้ใช่ไหมแม่เคยขายไปใช่ไหมนั่นนี่นั่นนี่
อันนี้ที่เขาอยู่ที่ระยองนะครับคุณผู้ชม
ปีก่อนคุณแม่เคยขายไปเพราะว่าเรื่องของหนี้สิน
แล้วใครจะไปคิดสุดท้ายลูกเอาโฉนดออกมาพร้อมกับพวงมาลัย
เอามาให้แม่แม่ถามอะไรอะนี่ไงเอามาให้ไง
พอรู้ว่าเป็นโฉนดที่ดินที่ลูกซื้อกลับมาคืนให้อย่างที่เห็นสุดเลยกอดลูกร้องไห้เลยนะฮะสุดท้ายได้ที่กลับคืนมาคุณผู้ชมกอดกันร้องไห้แบบนี้ญาติพี่น้องตบมือกันใหญ่เลยคือ
ผืนนี้มากนะฮะพอได้คืนมาก็เนี่ยฮะน้ำตาเล็ดลูกก็มากอดกันใหญ่
บอกว่าขายไปยี่สิบปีเพราะหนี้สิน
วันนี้ลูกเอามาคืนให้แม่แล้วนะด้วยความรักความตั้งใจ
ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายดูกี่ครั้งก็แน่นอนนะฮะ

ชาวเน็ตชมคลิปนี้บอกเป็นเสียงเดียวกัน
น้ำตาไหลตามทุกคนดีใจนะฮะ
ชื่นชมน้องผู้หญิงในภาพคุณลูกผู้หญิงคนนี้ที่กระตันอยู่มาก
มีลูกดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง

สุดท้ายคลิปนี้เป็นคลิปสุดประทับใจเอามาฝากในวันนี้นะครับ ค่ะ
ตื้นตันไปด้วยนะฮะ ปลื้มใจจริงๆ